ความคืบหน้าเกี่ยวกับข่าวที่เราติดตามมาถึงเก้าวันเต็ม
ก็คือการหายตัวไปของเด็กชายชาวพม่าอายุสองขวบ
หายเข้าไปในไร่อ้อยอำเภออูทองจังหวัดสุพรรณบุรี
การค้นหาวันนี้เข้าสู่วันที่เก้า
แต่ล่าสุดข้อมูลได้แบบนี้นะคะ
ถือว่าเป็นข่าวร้ายพบน้องแล้วแต่น้องกลายเป็นศพ
ค่ะพบเมื่อ สักประมาณสี่โมงเย็นที่ผ่านมานี่เอง อยู่ในไร่ อ้อย
ใช่ค่ะ เมื่อประมาณไม่เกินไม่เกินหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมานี่เองนะคะ
การพบเป็นอย่างไรรายละเอียดเป็นอย่างไร
เราจะไปพูดคุยกับผู้สื่อข่าวประจำจังหวัดสุพรรณบุรีของเรานะคะ

ตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วนะคะ สวัสดีค่ะคุณเด่นชัยค่ะ สวัสดีค่ะคุณเด่นชัยค่ะ
สวัสดีครับสองสาวครับ ค่ะ

น้อง ค่ะ ยืนยันข้อมูลนะครับ เมื่อเวลาประมาณ สิบหกสองศูนย์ นเนี่ยนะครับ ค่ะ
และผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุพรรณบุรี ได้แถลงต่อสื่อมวลชนว่า
ควบคุมฝูงชนของกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุพรรณบุรี
ได้ตรวจพบศพของเด็กชายชาวพม่า เสียชีวิตอยู่ในร่องน้ำกลางไร่อ้อย
สภาพศพขึ้นอืด ท้องแตก
ซึ่งขณะนี้ปรากฏว่า เจ้าที่ยังกันไม่ให้ทีมผู้สื่อข่าวเข้าไปยังจุดที่พบศพ
โดยมีเจ้าที่ของกองพิสูจน์หลักฐาน แล้วก็แพทย์ แล้วก็เจ้าที่ชั้นผู้ใหญ่
ได้เข้าไปดูที่เกิดเหตุ ขณะเดียวกันเจ้าที่ก็ได้แบ่งกำลังกันกระจายกันโดยรอบ
โดยการพื้นที่ห้ามฝูงชนเข้าเหมือนกัน เนื่องจากต้องการเก็บพยานหลักฐานโดยรอบให้หมดก่อนครับ
คุณเด่นชัยคะมีเบาะแสอะไรคะที่นำไปสู่การพบศพน้องในครั้งนี้ค่ะ
เบาะแสคืออย่างนี้ครับวันนี้เป็นการรวมพลังครั้งใหญ่
เริ่มต้นรีเช็คใหม่ทั้งหมดเลยด้วยการแบ่งกันเป็นสี่จุดค่ะ
แล้วก็แบ่งกันรับผิดชอบใช้กำลังพลประมาณเจ็ดร้อยคน
แบ่งเป็นสี่จุดทั้งทหารตำรวจปกครองแล้วก็อาสาสมัคร
เมื่อแบ่งสี่จุดเนี่ยเพื่อสกรีนพื้นที่ให้หมด
แต่ปรากฏว่าการค้นทั้งสี่จุดในพื้นที่ เกือบห้าตารางกิโลเมตรเนี่ย
ไม่สามารถพบขณะเดียวกัน ชุดควบคุมฝูงชนชุดนี้
ก็ได้ ลุยต่อไปอีกโดยข้ามคลองที่ค่าที่เราตรวจค้นกันอยู่ขณะนี้นะครับ
ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง จนกระทั่งไปเดินไป ได้กลิ่น
ได้กลิ่นก็เลยค้นหา แล้วก็พบศพอยู่ในไร่อ้อยครับ อืมค่ะค่ะ
คุณเด่นชัยคะจุดที่พบเนี่ยห่างจากจุดที่เด็กเขาพลัดหลงจากครอบครัวครั้งแรกตั้งแต่เก้าวันที่ผ่านมานี่ประมาณเท่าไหร่คะ
จุดที่พบศพถ้าหากว่าเป็นทางรถยนต์ก็ประมาณห้ากิโลเมตร แต่ ถ้าทางถ้าทางตรงก็อยู่ประมาณสักกิโลกว่าสองกิโลนะฮะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ค่ะ ครับว่าครับว่าครับ เชิญเลยค่ะ
คือถ้าหากว่าเป็นทางตรงเนี่ยคงประมาณกิโลกว่าไม่เกินสองกิโล
แต่ว่าถ้าหากว่าเป็นทางระยะที่รถยนต์วิ่งวิ่งต้องวิ่งในไร่อ้อยไปเนี่ย
ก็อยู่ที่ประมาณห้ากิโลเมตรครับ ค่ะขั้นตอนหลังจากนี้เนี่ย
หลังจากที่พบศพของน้องแล้วเนี่ยนะคะขั้นตอนต่อไปคือต้องนำไปตรวจพิสูจน์น้องถูกไหมคะ
ถูกต้องครับถูกต้องครับขณะนี้กองพิสูจน์หลักฐานกำลังเข้าไปตรวจ
แล้วก็เตรียมจะให้ญาติเนี่ยเข้าไปดูว่าใช่ศพของน้องไหม ค่ะ
ต้องดูพวกเครื่องแต่งกายอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยฮะ
ก็ยังไม่ได้อนุญาตให้ให้ญาติเข้า อืม
เข้าไปดูศพเรียบร้อยแล้วก็คงจะสามารถยืนยันได้ว่า
ใช่ศพของเด็กชายชาวพม่าคนนี้หรือไม่

ค่ะ เอาล่ะณจนถึงตอนนี้เนี่ย
คือญาติยังไม่สามารถที่จะเดินทางไปจุดที่พบศพน้อง
ยังไม่เห็นศพน้องยังไม่สามารถยืนยันได้
จากปากญาติว่านี่คือน้องจริงถูกไหมคะ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ อ๋อ
ค่ะคุณเด่นชัยคะจากเบื้องต้นนี้นะคะ
เขาจากการตรวจสอบสภาพศพ
อย่างที่คุณเด่นชัยรายงานไปบอกว่ามีสภาพท้องแตก
อันนี้ทางเจ้าหน้าที่ได้มีการพูดคุยไหมคะ
ว่าสาเหตุที่สภาพศพน้องเป็นแบบนั้นเกิดจากอะไรคะ
เบื้องต้นเนี่ยนะครับเพราะว่าศพเนี่ยเสียชีวิตมาแปดเก้าวันแล้ว
แล้วก็อยู่ในน้ำก็แสดงว่าขึ้นอืด
น่าจะท้องแตกจากการขึ้นอืดเป็นการสันนิษฐานในเบื้องต้น
เพราะว่ายังไม่ได้ไม่ได้ตรวจศพโดยละเอียดว่ามีบาดแผลตรงไหนหรือไม่ ค่ะ
อันนี้ต้องรอให้ส่งไปที่กองพิสูจน์หลักฐาน

ค่ะ อีกอีกคำถามหนึ่งค่ะ คาดว่าญาติเนี่ยจะสามารถที่จะไปดูศพน้องได้

ก็สักครู่นี้เดี๋ยวเขาคงจะเข้าไปได้แล้วฮะ อ่า

และผลของการตรวจยืนยันว่าเป็นน้องจริงๆเนี่ยน่าจะใช้เวลาประมาณกี่วันคะ
ถ้าหากว่าญาติไปถึงเนี่ยก็คงสามารถยืนยันได้เลย ค่ะ
เนื่องจากว่ามันจะต้องมีเสื้อผ้าอยู่ อืม
ยืนยันจากเสื้อผ้าได้เลยครับว่าใช่หรือไม่ใช่ ค่ะ
แต่ส่วนการยืนยันเป็นทางการนั้นก็ต้องรอให้ศพเข้าสู่นิติเวช เรียบร้อยแล้ว ค่ะ
แต่เบื้องต้นเนี่ยเข้าใจว่าใช่
เพราะว่าในระแวกนั้นไม่มีไม่มีเหตุการณ์เด็กหายใดๆทั้งสิ้น
แล้วก็มีเด็กชายคนนี้คนเดียวที่หายไป
แล้วก็ไปอยู่ในใกล้จุดที่เด็กหายไปตอนแรกด้วย ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณคุณ เด่นชัยประดิษฐ์นะคะสำหรับข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับการพบ เอาละค่ะ
เด็กชายชาวพม่าอายุสองขวบที่หายตัวไปในไร่อ้อยอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ
ถือว่าเป็นข่าวร้ายแต่ว่าเราก็ต้องรอก่อนนะคะ
รอทางด้านญาติเนี่ยเข้าไปตรวจสอบก่อนแล้วก็เป็นการยืนยันว่าใช่น้องคนนี้หรือเปล่านะคะ